กันที่เพชรบูรณ์ครับเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านน้ำท่วม

คุณพี่ท่านหนึ่งเป็นผู้ชายอายุห้าสิบสามปี
รั้วน่ะ รั้วบ้านของเพื่อนบ้านล้มทับท่านอยู่ฮะ
โอ้โหแล้วน้ำทุ่มท่วมอยู่คุณผู้ชมไปดู
เป็นช่วงที่ทหารกำลังปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจฟื้นนะฟื้นนะฟื้นนะ
นี่แหละครับบ่ายของเมื่อวานนี้ในพื้นที่ตะบนตานเดี่ยว
อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับไปพบนายพัฒนาชนะแก้วอายุห้าสิบสาม
ท่านเนี่ยถูกรั้วของเพื่อนบ้านล้มทับแล้วจมน้ำอยู่นะ
นี่กำลังปั๊มหัวใจกู้ชีวิตกันเลยนะครับแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลลมศักดิ
โอ้โหคุณผู้ชมเป็นที่น่าเสียใจคุณหมอไม่สามารถยื้อชีวิตของท่านเอาไว้ได้ครับ
คุณผู้ชมสำหรับพื้นที่อำเภอหล่มศักดิ์ถูกน้ำท่วมหลายแห่งปริมาณน้ำเนี่ย
ไหลมาจากอำเภอลมเก่าไปตามแม่น้ำป่าศักดิ์ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนในเขตเทศบาลตำบลตาลเดี่ยวนะ
ทำให้การจราจรในถนนสายเนี้ยสายหล่มศักดิ์บ้านติ้วเนี่ย
ตรงนี้คือแยกร่องไผ่ระดับน้ำสูงกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ครับ
รถจักรยานยนต์ไม่ต้องพูดถึงอย่าไปเด็ดขาด
มีประชาชนจิตอาสาเอารถสไลด์ฮะนี่ฮะนี่ฮะมา ช่วยขน มอเตอร์ไซค์เขา โอ้ดี อ๋อนี่ไงมาขนมอเตอร์ไซค์
น้ำใจงามมากเนี่ยครับมาช่วยขนมอเตอร์ไซค์เอาไปจอดในที่สูง
ขณะที่สำนักงานชลประทานจังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับนำเครื่องผลักดันน้ำ
มาติดตั้งไว้ที่สะพานหน้าเรือนจำเพื่อช่วยเร่งผลักดันน้ำ
นะครับในแม่น้ำป่าศักดิ์ให้ไหลไปไหนไหลไปลงด้านล่างนู่นน่ะนี่
ที่ไหลผ่านลำน้ำพุงแล้วก็ไหลบ่ามาหนุนอีกทางหนึ่ง
ทำให้พื้นที่ตะบนวัดป่าเนี่ยถูกน้ำท่วมเป็นวงกว้าง
ท่วมพื้นที่ก่อสร้างของโรงพยาบาลลมศักดิ์เป็นบางส่วนด้วย

ตอนนี้ให้คิดว่าเบิร์ตน้ำแข็งดอมเนี่ย

แล้วท่านมีอะไรก็ส่งข้อความสื่อสารมากับเรา
เราสามคนเป็นนักข่าวในบ้านท่านนะ